นุสลาต้อมคำนะครับมือเซตเบอร์หนึ่งของไทย
การติดหนึ่งในแปดทีมเพื่อคว้าสิทธิ์ไปแข่งโอลิปิก สองพัน

ส่วนจะเป็นแชมป์หรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานในช่วงนั้นนะครับ

โอกาสที่ไทยจะติดหนึ่งในแปดถือว่ามีสูง

นุสลาพูดถึงความพร้อมว่ายังมีนักกีฬาบางคนที่ยังไม่สมบูรณ์
แต่ได้รับการดูแลเต็มที่นะครับ
ส่วนการเลือกผู้เล่นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ช
ติดตามชมวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ
กรุงโซประเทศเกาหลีใต้วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้

ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สาม ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา
วันนี้เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ

และชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ